แล้วก็อีกหนึ่งโครงการดีค่ะ

โครงการนี้นะคะบอกเลยว่า

ในการทำความดีแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อีกหนึ่งคนค่ะที่สนับสนุนก็คือนักร้องคนนี้ค่ะคุณ

ขอเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่บันเทิงนะคะขอเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิง
ประกาศสนับสนุนโครงการเก้าคนละเก้าค่ะ
โดยที่หนุ่มกล้องนะคะก็ได้โพสต์ข้อความแสดงเจตจำนงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะ
ว่าทำดีเอาหน้าผมกลัวคำนี้มาตลอดแต่ผมจะก้าวผ่านมัน
และคำนึงถึงผลที่มันจะเกิดขึ้นปลายทาง
ที่ผ่านมาผมก็กลัวแต่ต่อไปนี้ผมไม่กลัวแล้ว
ซึ่งเหล่าแฟนคลับค่ะต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม
แล้วก็ให้กำลังใจในการคิดทำดีของนักร้องหนุ่มเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคนบันเทิงออกมาโพสต์
สนับสนุนโครงการของคุณตูนอีกมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณไอซ์อภิษฎาหมอกล้องสรวิทย์แท็กพระรันยู คุณป๋อณัฐวุฒิ
รวมไปถึงนักแสดงหนุ่มเจ้าของธุรกิจอาหารเสริมอย่างคุณเชนธนาด้วยค่ะ
ที่รายนี้นะคะขอร่วมบุญบริจาคช่วยเหลือจำนวนหนึ่งแสนบาท
พร้อมโพสต์ข้อความว่าไม่ต้องดราม่านะ
อยากทำบุญไม่สร้างภาพไม่เอาข่าวทำจริง
ขอบคุณพี่ตูนที่เป็นสะพานบุญครับ

โดยวันนี้ค่ะพี่ตูนก็ได้ทำการฟิตร่างกายนะคะ

เราสองคนบอกเลยว่าขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนมากเลยนะคะ
โครงการนี้ค่ะเริ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคุณผู้ชม
รวมทั้งสิ้นเนี่ยสิริรวมแล้ว ห้าสิบห้า วันด้วยกันนะคะคุณ
กับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรคุณ
วิ่งจากใต้สุดยันเหนือสุดเลยค่ะคุณผู้ชม เลยนะคะ
คุณผู้ชมต้องบอกว่าพี่ตูนเนี่ยเขาเคยบอกไว้ว่า
ระยะทางในการวิ่งในครั้งนี้เป็นระยะทางที่ยาวนานที่สุด

พี่ตูนบอกว่าอยากจะได้เงินจากทุกคนเพียงแค่คนละสิบบาทเท่านั้น
เงินสิบบาทที่อยู่ในมือของคุณเนี่ยมันอาจจะน้อย
แต่เมื่อรวมกันแล้วมันจะมีมากมายมหาศาล
มันจะกลายเป็นพลังมหาศาลในการที่
จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ